ดูเหตุการณ์นี้หน่อยผู้หญิงคนหนึ่งเธอเคยทำแท้ง
เอาเด็กในท้องออกไปอยู่มาวันหนึ่งมีวิญญาณของเด็กไปเข้าสิ่งร่างเธอ
แล้วเธอพูดขึ้นมาว่าหนูอยากอยู่กับแม่หนูขออยู่กับแม่
หนูอยากอยู่กับแม่แล้วเหมือนกับว่าสิ่งที่พูดนั้นเป็นวิญญาณของเด็ก
ที่ไปสิงในร่างของเธอจนเธอต้องไปพึ่งร่างทรงเพราะบอกว่า
ทุกข์ทรมานกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหลือเกินครับ
คือไม่
ไม่ต้องทรมานไม่อยู่ได้ไหม
คุณผู้ชมครับเป็นความเชื่อสู่บุคคลนะคุณผู้ชมดูข่าวนี้ต้องใช้วิจารณญาณด้วย
ถ้าฟังแบบนี้แล้วก็เสมือนว่า
วิญญาณของเด็กที่เขาทำแท้งไปกลับมาเข้าร่างเขาหรือเปล่า

ที่เขาพูดว่าหนูอยากอยู่กับแม่อย่างนี้นะฮะ
ผู้หญิงคนนี้เขาทรมานจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็เลยเดินทางไปหาอาจารย์แอ้ที่บ้านเทวานคราชจังหวัดอุบลราชธานี
เธอไปแล้วก็มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ผู้หญิงคนนี้ไปหาอาจารย์แอ้

ก่อนหน้านี้นะฮะเธอได้พาเพื่อนไปทำแท้ง
แล้วเป็นคนหาคลินิกให้เพื่อนด้วย

อีกทีว่าสุดท้ายแล้วเธอไม่ได้เป็นคนทำแท้งเอง
แต่เธอเป็นคนพาเพื่อนที่ต้องการทำแท้ง
ไปทำแท้งเป็นคนจัดแจงทำทุกอย่างหาคลินิกให้พาเข้าไป
แต่สุดท้ายตามความเชื่อคนที่พาไปเนี่ย
ก็รับผลกรรมที่เกิดขึ้นไม่น้อยกว่าคนที่ทำแท้งหรอก
แล้วสุดท้ายถูกวิญญาณเด็กไปสิ่งในร่าง
อาจารย์แอ้ทำพิธีให้นะฮะที่สำนักสงฆ์สำนักของอาจารย์แอ้เนี่ย
แต่คนที่ทำพิธีนี้คืออาจารย์คิง
นะก็ทำพิธีการถอนวิญญาณเด็กออกจากร่างของผู้หญิงคนนี้

ไปดูซิว่าวิธีการทำการเจรจาเขาจะออกหรือว่าไม่ออก
แม่เขาจะไปอยู่ด้วยไปดูบูชาเลยเอาเนี่ย อืม เออมันต้องอย่างนี้สิเออเข้าใจจับมือกันจับมือไปแล้วไปด้วยกันแล้วพวกเรา เออไม่ต้องทำร้ายกันจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน ขึ้นมาลูก
นี่ฮะเหมือนกับว่าจังหวะที่เธออาเจียนออกไป
นั้นวิญญาณเด็กออกไปอยู่ในตุ๊กตา ค่ะ ทีนี้เนี่ยอาจารย์คิงที่ทำพิธีเขาบอกว่า
มันก็แปลกกับเหตุการณ์นี้เพราะอะไรเพราะทำไมวิญญาณของเด็กไม่ไปอยู่กับแม่ของเขา
แต่มาอยู่กับเพื่อนคนที่พาแม่เข้าไปทำแท้งอีกทีนึง นะฮะอย่างไรก็ตามครับนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้เขาไปปรึกษาเรื่องของการปลดปล่อยวิญญาณสุดท้ายก็ทำพิธีเรียบร้อยแล้ว
เจียนลงถังไปทุกอย่างก็อะเชิญวิญญาณไปในตุ๊กตาซึ่งจริงจริงแล้วเนี่ย
เรายังไม่ทราบว่าคลิปนี้มันจริงเท็จอย่างไรมันเป็นสิ่งที่มันถูกเซ็ตมาหรือเปล่า
อ่าฮะยังไม่ทราบต้องรอการตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะฮะโดยสำนักอาจารย์แอ้เนี่ย
เขามีการเปิดนะฮะพิธีกรรมต่างที่จังหวัดอุบลราชธานีก่อน
อันนี้เคยเป็นข่าวไปแล้วนะที่ไปทำพิธีให้ผู้หญิงคนนึงต่างนานา
อย่างเงี้ฮะมีคลิปออกไปแล้วนะฮะแล้วก็บอกว่าเป็นวิธีการบวงสวง
เรื่องของการทำเสน่หาคาถานิยมต่างร่ำรวยค้าขายร่ำรวย
อะไรอย่างเงี้ยก็ถูกวิภาควิจารณ์กันไปในตอนนั้นนะฮะทีนี้เนี่ย
ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เขาไม่ได้ทำพิธีแบบนั้นแล้ว
ตามที่เคยเป็นข่าวย้ำแบบนี้นะนะครับซึ่งไม่ได้ทำแล้ว
แต่ว่าหันไปทำพิธีกรรมเรื่องของการไล่ ผู้ผีปีศาจ
วิญญาณที่ไปสิ่งร่างคนนะฮะคลิปที่เกิดขึ้นยังไม่ได้ออกมา
ระบุว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรแล้วจริงเท็จประการใดนะครับ
แต่ย้ำว่าเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะส่วนบุคคลนะคะ